อีกแล้วนะคะกรณีอุบัติเหตุเด็กกับประทัดค่ะ
คือกรณีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ
น้องประสบเหตุอายุสิบเอ็ดขวบนะคะถูกประทัดระเบิดใส่ตา
คือตาบอดสนิทแต่ว่าเรื่องนี้ที่เพิ่งเปิดเผยออกมา
เพราะว่าคุณแม่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้นักข่าวเราฟังนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เองก็เสียเงินค่ารักษาของน้องไปแล้วเนี่ย
เป็นแสนนะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์จริง
โดยเฉพาะคนขายประทัดคุณแม่เรียกร้องเลยเลิกขายเถอะ
มันไม่มีประโยชน์คุณแม่บอกแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีเด็กชายนะคะ
โรงเรียนเป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตำบลแก่งศรีภูมิอำเภอภูเหลืองจังหวัดเลย
ภูหลวงจังหวัดเลยนะคะไปซื้อประทัดปิงปองมาเล่น
แต่วิธีการเล่นของเขาไงเขาหย่อนใส่ขวดแก้ว
และทีนี้มันระเบิดพอมันระเบิดแก้วมันก็ระเบิดด้วย
เศษแก้วมันกระเด็นใส่ตาจนตาน้องบอดเลยนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูเรือ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งแบบนี้เดินทางไปตรวจสอบนะคะ
พบเด็กชายสุภวิทย์เป่าสร้อยอายุสิบเอ็ดปีนอนรักษาตัวอยู่
คุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะคุณแม่ชื่อว่านางนาจันทร์
กาดนอกอายุสี่สิบเก้าปี
สอบถามคุณแม่คุณแม่เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคือลูกชายกลับจากโรงเรียนนะคะ

ห่อมันมีสิบลูกเป็นประทัดปิงปองนะ
ซื้อมาจากร้านค้าในอำเภอภูหลวง
แล้วก็เอาประทัดปิงปองมาแกะออก
เหลือแต่ดินประสิวแล้วก็เอาดินใส่ขวดแก้ว
จากนั้นหย่อนไฟลงไปเพื่อที่จะจุดมัน
อยากให้มันเกิดเสียงดังขึ้น
แต่เสียงดังมันมาพร้อมกับการระเบิดค่ะ

เศษแก้วที่มันแตกเนี่ยมันมากระเด็นใส่ตาขวาของน้อง
แล้วก็มือซ้ายของน้องได้รับบาดเจ็บ
ตอนนั้นน้องร้องด้วยความเจ็บปวด
ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูหลวงนะคะ
จากนั้นส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเลย
และโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นต่อไป
เพราะว่ามันอาการค่อนข้างแย่เหมือนกันนะคะช่วงนั้น
และสุดท้ายพบว่าตาด้านขวาบอดสนิทค่ะ

เริ่มตั้งแต่สิงหาคมจนถึงตอนนี้

การรักษาทำให้คุณแม่หมดเงินไปร่วมแสนบาทแล้วนะคะ

อย่าขายให้เด็กอีกเลยนะมันอันตราย
ทำให้เด็กที่ซื้อไปได้รับบาดเจ็บเหมือนลูกของแม่

ไปจับกลุ่มหน่อยร้านค้าที่ขายประทัด
และถือว่ากรณีของลูกชายตัวเอง
เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับครอบครัวอื่น
จะได้คอยดูแลลูกหลานไม่ให้เล่นประทัดด้วยค่ะ